เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่กำลังยิงปะทะกับผู้ต้องหาคดียาเสพติด
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
เขานำหมายไปเลยจะไปจับสามีพระยาที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็โชว์หมายอ่านหมายให้ฟัง
แต่คนมาเปิดประตูคือพ่อของฝ่ายชาย
พอพ่อคุยกับเจ้าหน้าที่ตัวผู้ชายที่อยู่ในบ้านที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ไหวตัวทัน วิ่งหลบออกมาพยายามจะหนี ครับ
แล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงสวนกลับไป
กลายเป็นว่าถูกวิสามันเสียชีวิตนะคะ

พ่อเห็นว่าอ้าวลูกถูกยิงเสียชีวิต
เอามีดไปปาดไทยทอยของตำรวจนะคะ

ไปดูคลิปเหตุการณ์จังหวะชุลมุนกันค่ะ

ก็ต้องปฏิบัติตามนะ ไม่ใช่ประตูนะ ครับครับครับ เชื่ออย่างที่ว่าไม่รู้เกี่ยวว่าเป็น
นี่ค่ะ ก็คือเริ่มต้นคลิปก็คือเจ้าหน้าที่คุยกับพ่อนะคะเพราะว่าพ่อมาเปิดประตูบ้าน
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดียาเสพติดของศาลจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ไหวตัวทัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังยืนคุยกับพ่ออยู่ที่หน้าบ้านพยายามจะหนียิงใส่เจ้าหน้าที่และนายอุดมก็ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
เรียงตามคลิปแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภที่นครศรีธรรมราช
ตำรวจสพลานสกาสพกรรมลาจังหวัดภูเก็ต
นำกำลังปิดล้อมบ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง
ที่อำเภอลานสกานะคะเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวนายอุดมและนางอาริยา
สองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากัน สองคนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะ
เจ้าหน้าที่มีหมายไปชัดเจนไปแสดงที่หน้าบ้าน
คนที่เปิดประตูแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่คือพ่อของนายอุดมนะคะ
นายปรีชารัตนมณีอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะแต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังคุยกับพ่ออยู่
อธิบายหมายอะไรต่างเนี่ยนะนายอุดมไหวตัวทันวิ่งหนีออกทางประตูหลังบ้าน
แล้วก็วิ่งวนมาทางข้างบ้านนะคะหลังจากนั้นนายอุดมยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนเลย
คือยิงเพื่อเปิดทางหนีอะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงตอบโต้ปะทะกัน สิบห้า นาทีได้นะคะ
หลังสิ้นเสียงปืนนายอุดมรัตนมณีอายุสี่สิบหกปี
ผู้ต้องหาเสียชีวิตอยู่ข้างบ้าน ครับ
ถูกเจ้าหน้าที่ยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัดเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วยสามคนนะคะ
พันตำรวจรีพระมูลชูคงตำรวจชุดปฏิบัติการได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนถากที่ศีรษะด้านขวางและที่นิ้วมือขวา
ถูกกระสุนเจาะเข้าที่ขาด้านซ้าย
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีจังหวะชุนละมุน
นายปรีชาเจ้าของบ้านที่เป็นพ่อของนายอุดมอะค่ะ
คงเห็นว่านายอุดมลูกชายถูกยิงเสียชีวิต

พ่อเนี่ยเอามีดพระ
ฟันดาบตำรวจวัฒนากาญจนะ

นี่ค่ะดาบวัฒนาเนี่ยเจ็บหนักเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเจ็บทั้งหมดเนี่ยสามคน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด

ก็มีแพทย์ก็ร่วมชนะสูตรศพผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วก็จับนางอาริยาภรรยาของนายอุดมตามหมายจับ

เพราะว่าถูกตำรวจยิงสวนกลับ
ภรรยาพอตรวจสอบประวัติเนี่ย
พอถูกจับไปแล้วโอ้โหมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเยอะเลยนะคะ
คือสามีพระยาคู่นี้เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในภูเก็ตค่ะ
แล้วนายอุดมเคยถูกจับด้วยนะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาก่อนที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ก็ถูกจับแล้วออกมาแล้ว
ก็ยังไม่เลิกยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
จนเนี่ยจะถูกจับอีกรอบนึงแล้วกลายเป็นว่าถูกวิสามันจนเสียชีวิตเพราะว่าสู้กับเจ้าหน้าที่